พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องเศร้าใจนะคะที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
มีลูกชายสติไม่ค่อยดีคนนึงอยู่บ้านกับพ่อสองคน

ญาติญาติเนี่ยก็มักจะเอาข้าวเอาน้ำไปให้ทุกวันเป็นปกติ
วันแรกญาติไปหาเจอลูกชาย

อ๋อพ่อนอนหลับอยู่ไม่อยากปลูกพ่อคงเหนื่อย
ไม่เป็นไรวันที่สองมาอีกเอาข้าวมาให้พ่ออยู่ไหนล่ะ

จนวันที่สามรู้สึกว่าทำไมนอนนานจังเลยอะ

เออเดี๋ยวขอเข้าไปดูหน่อยก็แล้วกัน

พ่อเสียชีวิตมาประมาณอย่างน้อยเนี่ยสองถึงสาม

ก็กินนอนอยู่ในมุ้งกับศพพ่อมาตลอด

พอญาติญาติรู้ก็เลยต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่มา

อาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิสว่าง

ที่บ้านหลังนี้เป็นลักษณะบ้านสองชั้น
ด้านบนเป็นไม้ด้านล่างเป็นอิดนะคะ

ก็เป็นร่างของนายมานะนะคะ
อายุหกสิบสี่ปีเสียชีวิตอยู่ในมุ้ง

เบื้องต้นชนสูตรแล้วเนี่ยเสียชีวิตมาประมาณ สองถึงสาม วันแล้ว

ก็เลยต้องนำศพส่งโรงพยาบาลกำแพงเพชร

บนบ้านของผู้ตายก็ไม่ได้มีทรัพย์สินมีค่าอะไรนะคะ

เพราะว่าเขาไม่ได้จ่ายค่าไฟมานานเนี่ยค่ะ

ได้คุยกับลูกชายที่ว่าสติไม่ค่อยสมประกอบนะคะ
คนนี้ค่ะเราก็ถามว่าเออไหนเล่าให้ฟังหน่อยพ่อนอนตั้งแต่เมื่อไหร่
พ่อนอนนานขนาดไหน พอจะจับความจับใจความที่เขาเล่าตอบกลับมาได้ก็คือว่า
หลับไปหลายวันแล้วก็คิดว่าพ่อจะฟื้นขึ้นมา
ก็เลยนอนอยู่กับพ่อ ไม่รู้ว่าพ่อเสียชีวิต
จนกระทั่งญาติญาติเนี่ยหลังจากประสานเจ้าหน้าที่ประสานอะไรเสร็จ
ก็มีการนำโลงศพไปใส่ศพผู้ตายนะคะลูกชายก็ยังช่วยขนโลงศพขึ้นรถ
เอาไปที่วัดวังพระธาตุแล้วก็มีการจุดทูปกราบศพพ่อด้วย
ก่อนที่จะยกใส่โลงใส่โลงเย็นเพื่อบำเพ็ญกุศลนะคะ
ค่ะ รู้ไหมรู้ไหมพ่อเสียรู้ไหมเนี่ย รู้ไม่รู้ รู้มาเสียมากี่วันแล้วครับ วันสองวัน วันสองวันแล้วทำไมเราไม่บอกเขา ฮะ เห็นนิ่งไปนึกว่า ไม่มีเรื่องอะไร อ๋อเห็นนิ่งไป

คนที่เอกใจแล้วมาเจอที่ว่าญาติเอาข้าวมาให้ค่ะ
ก็คือลุงของลูกชายหรือก็คือพี่ชายคนตายนั่นแหละ
คุณชำนาญนะคะอายุหกสิบเก้าปีแกก็เล่าบอกว่า
น้องอยู่บ้านกับลูกชายที่สติไม่ค่อยดีอยู่กันสองคน

ลูกชายคนเล็กก็ไปเป็นทหารเกณฑ์
ภรรยาก็เลิกกันไปมีครอบครัวใหม่นานแล้ว
น้องชายเนี่ยเป็นจิตอาสาก็จะใส่ชุดอปพรไปช่วยงานต่างเป็นประจำ
แต่ระยะหลังสุขภาพไม่ค่อยดีค่ะก็เลยอยู่บ้านกับลูกชาย
ผมในฐานะพี่ก็ดูแลน้องดูแลหลานนะเนาะ
เอาข้าวปลาอาหารไปส่งให้เพราะว่าก็ไม่ได้ทำงานกันทั้งคู่
วันก่อนเกิดเหตุก็เอาอาหารมาให้ก็เจอหลาน

ไม่เป็นไรอีกวันหนึ่งมาเอาข้าวมาให้อีก
พ่อไปไหนอะหลานบอกเออพ่อนอนหลับอย่ารบกวน
เลยรู้สึกว่ามันแปลกเลยเดินเข้าไปเปิดมุ้งดู
อ้าว น้องไปซะแล้วอะค่ะเลยต้องรีบแจ้งตำรวจนะคะ
ซึ่งตอนนี้ครอบครัวเป็นห่วงลูกชายผู้ตาย
เพราะว่าไม่รู้จะดูแลกันยังไงต่อไปดี
นี่เอาแค่ลำพังงานศพก็ไม่ค่อยมีเงินจะจัด
ด้วยซ้ำก็ต้องจัดกันแบบตามมีตามเกิดอะค่ะ

ยังไม่รู้เมื่อกี้ก็ถามว่าจะอยู่กับใคร
ไปอยู่กับแม่ไหมก็ยังบอกเดี๋ยวไปดู

แต่ก็มีผัวใหม่ แต่แต่งงานใหม่ อ๋อ

ไม่มีเลยก็ผมให้กินไปซื้ออะไรให้กินไปวันวันไม่มี
ไม่มีก็มาขอแต่ไม่มีจริงก็จะกินอะไรก็มาขอ

ยังไม่รู้จะทำยังไงก็ยังคิดกันไม่ออก
ยังเดี๋ยวแก้ไขข้างหน้าไม่รู้จะแก้ไขยังไง ต้อง ต้องปรึกษากัน ไม่มีเลย เงินทอง เงินทองยังไม่มี น่าเศร้ามากนะฮะทั้งญาติ

เหนือนทองยังไม่มี